เรื่องเหตุการณ์ไฟช็อตที่อุดร
เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา
พอเห็นภาพนี้แล้วปุ๊บเชื่อว่าทุกคนจำได้
เหตุการณ์นี้มีคนได้รับบาดเจ็บเป็นน้องนักเรียน
แล้วก็มีฮีโร่อีกหลายคนเลย
ซึ่งเรื่องนี้ที่จะเล่าให้ฟังมันมีสองส่วน
ส่วนหนึ่งคือเรื่องของเงินบริจาคของน้องบาส
อันนี้ตอนที่จะไปมอบให้ยอดเงินมันไม่ตรงกันหรือยังไง
กับอีกเรื่องหนึ่งค่ะน้องโซดาน้องโซดาวัยสิบสอง
โซดาคือจิดาพานี่ใช่ไหม
ที่โดนไฟช็อตน้องโซดาคือน้องชะยุทธ์
อันนี้เมื่อกี้ที่ให้เห็นเป็นน้องนักเรียนผู้หญิงคนหนึ่ง
แต่น้องโซดาเนี่ยนะคะน้องโซดาน้องชะยุทธ์
เด็กชายวัยสิบสองปีที่โดนไฟช็อต
แล้วมีจังหวะที่น้องบาสเข้าไปช่วยใช่ไหม
เข้าโรงพยาบาลวันเสาร์วันอาทิตย์หมอให้ออกจากโรงพยาบาล
ปรากฏว่าเมื่อวานจันทร์ไปเรียนค่ะ

เพราะว่าน้องมีอาการคือน้องจำอะไรไม่ได้

ใช่ค่ะนี่แหละว่ามันเกิดอะไรขึ้น
น้องโซดามีอาการหลังจากออกจากโรงพยาบาลแล้ว
มันจะเกี่ยวข้องกับจากที่ถูกไฟดูดไฟช็อตหรือเปล่า
เมื่อวานนี้ครอบครัวก็เลยพาน้องโซดามาที่โรงพยาบาลอีกรอบหนึ่งนะคะ
คุณครูเองก็เป็นห่วงคุณแม่เองก็เป็นห่วง
เพราะว่าอย่างที่บอกอาการคือน้องเหมือนกับมีความคิดสับสน
จำเพื่อนบางคนไม่ได้มีอาการปวดหัวก็เลยต้องกลับมาที่โรงพยาบาล
แล้วหมอก็ต้องตรวจอีกครั้งหนึ่งว่ามันจะส่งผลระยะยาวไหม
จะมีอาการแทรกซ้อนอะไรไหมเดี๋ยวลองฟังคุณแม่หน่อยค่ะ มีอาการมึนงง เป็นเหมือนคุณครูบอกว่าเป็นอาการสับสน เกรงว่าน้องจะมีผลข้างเคียงจากอุบัติเหตุก็เลยให้แม่
นี่ค่ะคุณผู้ชมค่ะคุณแม่ก็บอก

ซึ่งก่อนที่คุณหมอจะพาน้องโซดาเข้าไปในห้องเอ็กซเรย์

จังหวะนั้นน่ะน้องบาสไปไปเยี่ยมอาการน้องโซดาพอดีเลยค่ะ
ที่น้องบาสไปถึงนะคะเดี๋ยวขอดูช็อตตรงนี้หน่อยค่ะ พี่พี่พี่พี่ทำอะไรพี่ พี่เป็นใคร ช่วย ช่วยด้วย พี่ชื่ออะไร เนี่ยน้องบาสก็ได้คุยได้ให้กำลังใจน้องอันนี้คือเรื่องของน้องโซดานะคะ
เดี๋ยวต้องรอดูคุณหมอจะบอกว่าอาการของน้องเป็นยังไงบ้าง
ครับ ขณะที่น้องบาสนะครับที่ได้รับการยกย่องเป็นฮีโร่เนี่ย
ช่วยชีวิตน้องโซดาเนี่ยมันต้องขึ้นโรงพักฮะ

มีเพจดังเปิดรับบริจาคแล้วก็ส่งมอบเงินให้ผู้ประสบเหตุ

น้องบาสเล่าบอกว่าหลังเกิดเหตุมีแอดมินเพจดังติดต่อมา
ระบุว่ามีคนใจบุญบริจาคเงินให้แล้วก็ขอเข้ามาเยี่ยมเพื่อจะขอถ่ายรูป
และขออนุญาตนำเลขบัญชีธนาคารไปส่งต่อให้กับผู้ใจบุญ
จากนั้นแอดมินก็โอนเงินมาให้ สองพัน นะครับวันที่ สิบเจ็ด กันยายน ค่ะ
แล้วก็หายไปเลย จนวันต่อมาป้าเนี่ย
ไปเห็นว่าเพจโพสต์รายละเอียดเงินบริจาคของน้องบาส
ไม่ตรงกับความเป็นจริงครับ ก็เลย inbox ไปถามไปถามแอดมิน เอาละสิ
จนมีการโต้เถียงกัน ต่อมาแอดมินเนี่ยมาหาที่บ้าน
เพื่อนำเงินบริจาคมามอบให้ ห้าพัน บาท แต่มาถึงก็โอนให้ หนึ่งพัน บาทครับ
แล้วก็ถ่ายรูปมอบซองเงินแล้วก็กลับไป
เมื่อทวงถามว่า ลืมหรือเปล่าอีก สี่พัน น่ะ ไหนบอกได้ ห้าพัน ลืมหรือเปล่าอีก สี่พัน น่ะ น้องบาสมองว่าเป็นการกระทำที่มีเจตนาไม่บริสุทธิ์ เออทำไมให้มาพันเดียว
แล้วตอนที่เอาเงินมามอบให้เนี่ยยังขอยืมเงินไปเติมน้ำมันก่อนพันหนึ่งด้วยนะ
เนี่ยค่ะคุณผู้ชมแล้วก็เรื่องของฮีโร่คือนอกจากน้องบาสแล้วเนี่ยนะ
ก็ยังมีอีกคนนึงด้วยที่คือเป็นฮีโร่สาวหล่อน้องอุ๋มสุภารัตน์
อันนี้น้องอุ๋มสุภารัฐไปช่วยน้องจิดาพาเมื่อกี้ไงที่พี่เบิร์ตถาม
ติดต่อมอบเงินช่วยเหลือให้เหมือนกันเลยคือ สองพัน บาท
แล้วทีนี้พอเรื่องมันแดงขึ้นมาปั๊บเนี่ยก็โทรมาบอก
โทรมาบอกแบบนี้ถ้ามีใครถามอะบอกแบบนี้นะ
บอกว่าได้ตังค์อย่าบอกว่า สองพัน ให้บอกว่า ห้าพัน นะ
อ้าวทีนี้เรื่องนี้ค่ะทางทนายโนบิก็เลยพาน้องบาสพาผู้เกี่ยวข้องเนี่ย
ลงบันทึกประจำวันไว้ที่สพเมืองอุดรธานีไว้เป็นหลักฐาน
เพราะว่าป้องกันค่ะกลุ่มคนไม่หวังดีเนี่ย
จะนำชื่อไปรับเงินบริจาคคือจุดประสงค์ของคนที่จะบริจาคมา
ก็ตั้งใจให้เอาเงินทั้งหมดมาช่วยเหลือทางฝั่งคนเจ็บ
แต่ถ้าเกิดว่าคุณจะเป็นตัวกลางในการประสานมา
คุณก็ต้องเอาเงินทั้งหมดไปให้อย่าใช้จังหวะนี้ใน
ในการทำเรื่องที่มันไม่ดีเป็นมิจฉาชีพแบบนี้ค่ะ